ก็ตามติดผลงานของทัพนักกีฬาไทยในซีเกมที่ฟิลิปปินส์กันต่อนะครับ
สำหรับเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันยอดเยี่ยมมาก

เก็บมาเป็นกรอบเป็นกรรมอันดับก็กระโดดขึ้นมา
แล้วก็จี้กับทั้งอินโดนีเซียกับทางเวียดนามนะครับที่อยู่อันดับสองแล้วก็อันดับสามแต่ว่าการจะตามฟิลิปปินส์เนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆไฮไลท์เมื่อวานนะครับในการชิงหลายประเภทกีฬาเนี่ยเราผิดหวังกับฟุตบอลนะครับหลังจากที่บอลหญิงเนี่ยแพ้นะครับให้กับ
เวียดนามอีกแล้วนะครับก็เป็นการแพ้ในช่วงต่อเวลาด้วย
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับวันนี้ยังมีโปรแกรมที่ไทยจะได้ชิงเหรียญทองกันอีกนะครับ
เมื่อวานเนี่ย มวยสากลไทยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
เพราะว่าเข้าชิงทั้งหมดเจ็ดรุ่นจากที่ส่งไปทั้งหมดสิบรุ่น
เดี๋ยวเราไปติดตามผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
เริ่มจากเทคอนโดครับต่อสู้นะครับ
วันแรกแข่งขันกันไทยก็ได้มาสองเหรียญทองจากหลักชัยห้วยหงทองครับ
รุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชาย เอาชนะอัลคันทาร่าอาเวนของเจ้าภาพครับ

อีกเหรียญเนี่ยเป็นนัทพัฒน์ตันตรามาศครับในรุ่นแปดสิบเจ็ดกิโลกรัม
เอาชนะทาง อุยคริสโตเฟอร์โรเบิร์ตจากฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับ
ต่อสี่คะแนนเทคอนโดเนี่ยฟิลิปปินส์ช่วงหลังก็เป็นคู่แข่งขับเคี่ยวกับเราในอาเซียนนี่แหละครับ
ส่วนวันแรกนะครับทั้งหมดสรุปกันหน่อยครับเทควันโดไทยนะครับได้มาสองทองหนึ่งเงินแล้วก็สองทองแดงครับ
รีทาเมื่อวานนี้เก็บมาอีกสองทองครับได้จากพุ่งแหลนหญิงครับนั่นก็คือณัฐฐานาชาญพุ่งได้ไกล ห้าสิบห้าจุดหกหก เมตรครับ
ส่วนจริยาวิชัยดิตได้ทองแดงนะครับและอีกหนึ่งเหรียญทองได้มาจากขว้างค้อนหญิงก็คือมิ่งกมลคุ้มผลครับ
คว่างได้ ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า เมตรครับ
ส่วนไฮไลท์เมื่อวานครับ กรีฑานะครับ หนึ่งร้อย เมตรชายออกตัวครับ
ทิ้งตัวแซงจังหวะนี้ไปเข้าเส้นชัย สิบจุดสามห้า วินาที
ส่วนที่สองครับรัตนพลโสวันนะครับ สิบจุดสี่เก้า วินาที
เราออกสตาร์ทไม่ดีครับแล้วก็ที่สามเนี่ยเป็นบัณฑิตช่วงชัยนะครับ สิบจุดห้าสอง วินาทีครับ
ส่วนมวยสากลสมัครเล่นครับในรอบรองนักชกไทยขึ้นสังเวียนหกรุ่นครับ
คู่ที่น่าสนใจฟลายเวท ห้าสิบสอง กิโลกรัมชายครับอมริตยาวดำเอาชนะทางบาเรโต
โชเซดาซิวาจากตีมอร์ไป สี่ต่อหนึ่ง ก็ผ่านเข้าชิงกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ครับ
ส่วนรุ่นไลฟ์เวท หกสิบ กิโลกรัมชาย คุณาทิพย์ปิดนุชครับ
มุมแดงชนะคู่แข่งจากอินโดนีเซียขาดลอยห้าต่อศูนย์โอ้โหคู่นี้แลกกันมันมากนะครับ
แล้วก็เข้าไปชิงกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์เหมือนกันครับคุณอาทิตย์
ส่วนรุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิงนะครับไลฟ์เวทสุดาพรศรีสอนดีเอาชนะ
นักชกคู่แข่งจากกัมพูชานะครับได้ต่อย นับยกสองนะครับ
ก่อนจะชนะขาดลอยห้าต่อศูนย์เสียงครับสรุปแล้วนะครับ
นักชกไทยทั้งชายแล้วก็หญิงเนี่ยเข้าชิงทั้งหมดเจ็ดรุ่นจากสิบรุ่นที่ส่งไปชิงชัย
ก็ตั้งเป้าเอาไว้ห้าเหรียญทองซึ่งจะชิงกันในวันนี้ครับ
ส่วนแบตมินตันในรอบรองหญิงคู่นะครับ ชยานิชฉลาดแฉลมกับทางพไทยนาถเหมือนวงครับ
นี่ราฮายูจากอินโดนีเซียนะครับสำหรับคู่ของพระไทยมาศแล้วก็ชยานิดนะครับ
ส่วนชายคู่มณีพงศ์จงจิตกับบดินอิสระก็เข้าชิงกับคู่จากมาเลเซียเหมือนกันครับ
วอเล็กบอลชายในรอบรองครับ ทีมไทยพบกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
แมชนี้สู้กันสูสีเลยครับเซตแรกไทยนำก่อนนะครับ
ชนะไปยี่สิบห้าสิบเจ็ดแต่ว่าฟิลิปปินส์มาตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
แล้วเซตที่สามนะครับไทยนำอีกครั้ง
แต่เซตที่สี่ปิดเซตไม่ลงนะครับ
ปิดเกมไม่ได้เจ้าภาพตีเสมอสองสองต้องมาลุ้นในเซตที่ห้าครับ
เซตที่ห้าไทยขึ้นนำสิบสี่ สิบสามก็ปิดเกมไม่ลงครับ
ฟิลิปปินส์มาแซงชนะ สิบเจ็ด สิบห้า ครับไทยเลยแพ้ฟิลิปปินส์ไป สองต่อสาม เซต
ก็เป็นการแพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบสิบสองปีนะครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ที่เราคว้าแชมป์มาเราเป็นแชมป์มาตลอดนะครับ
แล้วจะไปชิงที่สามกับเมียนมานะครับวันที่สิบธันวาคมในเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง
ส่วนฟิลิปปินส์จะชิงกับอินโดนีเซียครับสรุปเหรียญกันหน่อย
ฟิลิปปินส์นำโดดนะครับหนึ่งร้อยสิบสองเหรียญทองครับ
แล้วก็อินโดนีเซียที่สอง หกสิบห้า เหรียญทองเท่ากับทางเวียดนามที่สาม
แต่ว่าเวียดนามเนี่ยเหรียญเงินเป็นรอนะครับ
ส่วนที่สี่ครับไทยได้มาแล้วห้าสิบเก้าเหรียญทอง
ล่าสุดในกรกฐก็ตั้งเป้าว่าขอสักเจ็ดสิบเหรียญทองแล้วกันนะครับ
เป้าหมายหลังจากที่วางเอาไว้ร้อยกว่าเหรียญนั้นค่อนข้างจะยากแล้วครับ
สรุปเมื่อวานครับได้มาสิบแปดเหรียญทองนะครับ
มาจากจักรยานสองฟันดาบหนึ่งตระก้อหนึ่งเวคบอร์ดสอง
คาราเต้โดสองกอล์ฟอีกหนึ่งนะครับรักบี้อีกหนึ่งกรีธาอีกสอง
เทควันโดสองมวยนะครับสามแล้วก็มีฮอกกี้น้ำแข็งอีกหนึ่ง
เหรียญทองนี่คือผลงานของทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานที่ผ่านมาครับ